พระเอกออ่างหน้า

ชอบขอยืมเงินชาวบ้านเป็นว่าเล่นแถมติดหนี้พนันบอลแต่ก็ไม่เจียมตัว
ก็เลยต้องไปรับจ๊อปล้างก้น
รับจ็อบล้างก้น ล้างก้นอะไรวะ

เขียนดิเขียนมาเขียนมา พอ แองจี้อย่าไปบอกเขาสิ
แองจี้ถ้าเธอบอกฉันจะไม่พูดกับเธอห้าม

สังเกตว่านางก็จะไปช็อปของแบรนด์เนมเยอะ
ให้ไปสังเกตในไอจีของนาง

จริงงานนี้ถ้าไม่แฉเชื่อว่าหลายคนคงโดนอีกเยอะ
เอาเป็นว่าของขอจัดหนักจัดเต็มกับพฤติกรรมพระเอกคนนี้ให้โลกรู้กันไปเลยดีกว่า
พระเอกออ่างหน้าใสเคยรับบทเป็นนักกีฬาสายเหลือง

จนสาววายเนี่ยต่างพากันกรี๊ดถึงหน้าบ้าน

จนสาววายเนี่ยต่างพากันกรี๊ดถึงหน้าบ้าน
เพราะได้จิ้นกับพระเอกหน้าใหม่หน้าตี

ที่คุณหมอณเกาหลีให้มาชุดใหญ่
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องมาจิ้นแตก
เพราะพฤติกรรมของพระเอกออ่างหน้าใส

แล้วรามไปถึงพระเอกหน้าใหม่หน้าตี

นอกจากนี้แฟนคลับสาววายบางคนก็โดนยืมไปเป็นหมื่น

จนหนี้สินเนี่ยมันพอกพูนขึ้นเรื่อย
ล่าสุดสืบทราบว่า พระเอก ออ่างหน้าใสรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เวลานี้หันไป รับจ๊อปเคลียร์ตู้เย็นรู้แล้ว

ให้กับบรรดาเกเท่ากระเป๋าหนัก

ได้ข่าวว่าไม่ถึงสี่ห้าหมื่นนะ

แต่แทนที่พระเอกหน้าใสจะไปต่อยอด
ก็ไปใช้หนี้พนันบอลกลับเปล่า

เผลออาจจะโดนลูกหลงจากการทวงหนี้
อีกไม่นานแก๊งทวงหนี้เขาจะไปหาแล้วนะ